ถ้าความสามารถเฉพาะตัวดีเนี่ย
นักฟุตบอลมันเล่นระบบไหนก็ได้
ทั่วโลกเนี่ยเขาซื้อนักฟุตบอล

หรือซื้อว่าเจเล่นระบบนี้เก่ง
อาจารย์คิดว่ามันมันจะกลับมายังไงกับฟุตบอลเยาวชนเรา

ความสามารถเฉพาะตัวคุณระดับเอเชียเล่นเอเชียได้กี่คน สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรครับ ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์
แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ต นี่คืออีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องราวในวงการฟุตบอลไทย และคงจะเป็นการพูดคุยบ่อยๆ กับหลายบุคคลในวงการทั้งในปัจจุบันและอดีต เพื่อสะท้อนถึงมุมมองในปัญหาการพัฒนา
ฟุตบอลไทยในเชิงโครงสร้างทั้งอดีตและปัจจุบัน วันนี้เป็นคิวของอาจารย์หลังครับ

อดีตผู้ฝึกสอนทั้งทีมเยาวชน

อาจารย์หลังก็ยังคงทำงานให้กับวงการกีฬา
ในฐานะสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการวางกรอบ

เพื่อขับเคลื่อนทิศทางกีฬาของประเทศ

เมื่อก่อนทำไมเราสามารถไปไกล
แต่ปัจจุบันเนี่ยดูวี่แววแล้วการไปสู่ระดับนั้นดูเหมือนจะค่อนข้างห่างไกลและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือเรื่องที่ต้องพูดถึงกันในระยะหลังคือการพัฒนาระบบเยาวช
ที่กำลังถูกตั้งคำถามจากแฟนบอลอยู่เสมอ
จากผลงานที่ออกมาในระยะหลัง
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่า
อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินครับ

ความสามารถเฉพาะตัวคุณระดับเอเชีย

ตอนผมทำผมก็บอกแล้วผมต้องพัฒนาตรงนี้

จ้างมาเลยกี่ร้อยล้านกี่พันล้านก็แล้วแต่
ถามว่าบอลไทยได้ไปบอลโลกไหม

อะอุ้ม เจชนาทิพย์ยังคงอยู่แล้ว
สุปโชคสารชาติมีอินชาวัฒน์
ถ้าโดยรวมวันนี้เราไปเล่นต่างประเทศเนี่ย
ยังได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองพี่ให้

ก็ได้หนึ่งในสามไอ้หนึ่งในสี่แล้วกันอะ
ถือว่าถามว่าดีไหมดีกว่าเก่าเยอะ

บริหารจัดการบอลอาชีพตอนนี้

ทำไมคุณไปจ้างโค้ชเก่งที่สุดในโลกมา
แล้วทำทีมไปไม่ได้

ที่จะพัฒนาความสามารถเฉพาะตัวเด็กอะ ครับ

คนจ้างฝ่ายบริหารก็หลงลืมไปว่า
ไปเอาคนเก่งมาแต่ไม่มีเวลาให้เขา ทำงาน ตายอยู่ดี ถูก ต้อง แล้วคนที่พัฒนาเด็กจริงๆอะความสามารถ
เพราะตัวนักฟุตบอลจริงคือใคร โค้ชสโมสรครับ เพราะฉะนั้นไอ้โค้ชอาชีพโค้ชทีมชาติเนี่ย อ่า

ครับ คุณสมมุติว่าเจเนี่ยเล่นตำแหน่งนี้นะ
จุดอ่อนของเจคือลูกโหม่ง

นี้ อืม เนี้ย ยิงไกลเดี๋ยวนี้มีไหม
น้อยอะอ่าคือยิงในลีกแต่ ว่าในทีม ชาติเนี่ยมันแบบ จังหวะมันไม่มีเลย อ่า ใช่ จะไม่มีเลย ถูก
เพราะฉะนั้นพอมันเลิกซ้อม

ลูกคอสจากด้านข้างกองหลังกับประตูออกมาชนกันตลอดเลย
ลูกโหม่งเชียร์ไม่ดี เก็บบอลสองไม่เป็น

เพราะฉะนั้นช่วยช่วยเติมให้พี่หน่อย
เช่นเซนเตอร์ใครอยู่สโมสรไหน
ยิ่งมาอยู่ด้วยกันได้โอ้โหยิ่งดีเลย
แล้วพอ รวมทีมกันเจ็ดวันสิบสี่วันสองอาทิตย์

เพราะทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเอามาใส่แท็กติก
คุณสอนความสามารถเฉพาะตัวก่อนหรือสอนระบบก่อน
อืมเออเขาตอบว่าไงผมอยากรู้ เออ

ทุกวันนี้ ไปเน้นระบบ อ๋อ

คือสมัยก่อนเด็กเราเนี่ยใช่ individual individual ดี มากเพราะ เยาวชน เราอะเรา เจอพวกบราซิลเลย ถูกไหม individual มันเหนือเหนือ รุ่นพี่ พี่เนี่ยอ่า ถูกต้อง
สุดท้ายแล้วอะเนาะ ท้ายที่สุดแล้ว อ่า
แล้วถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยคุณเล่นระบบอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
เยอรมัน way อิตาลี way อะไร way ก็แล้วแต่ แม้กระทั่งเจอ่า หรือหรือจะ

อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เราไปไปเผชิญกับ

คือคืองี้กันจะอธิบายเดี๋ยวเผื่อ แฟนฟุตบอลที่เขาดูคลิปเนี้ย อืม
เขาไม่เข้าใจแต่หลักว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราบอกว่าระบบเราอ่อนวันนี้เรามาเอาระบบปู ตั้งแต่เด็กถูกต้อง

เรื่องสองส่วนนี้มันไปด้วยกัน

แต่ระบบของเด็กเนี่ยไม่ใช่ระบบจนกระทั่งทักษะเลี้ยงส่งมุงยิง control

บ้านเราไปถึงนู่นจะยิงประตูอยู่แล้วส่งกลับมาต๊อกแต๊ก

แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยง่ายๆการโจมตีโซนมีกี่แบบอ่า
คุณก็เรียนรู้แล้ว เรียนจนถึง Pro License กันแล้ว อืมก็
แต่ทำไมคุณให้ส่งส่งจังเลยอะไรที่จะ จริงครับ
มันต้องมีไม่มีไม่ได้ฟุตบอลไปดูได้เลย

รถเมล์สองชั้นสามชั้นอะไรแล้วที่เราคุยกันอะ อ่าครับ
สุดท้ายมึงต้องใช้ความสามารถจะต้องเลี้ยงเลื้อยเข้าไป
บางทีมันหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อ สามเนี่ย ทีเดียวมันจบเลยนะถูกต้อง

ไอ้เมสซี่เจใหญ่อะดูมัน ลากทีกี่ คนนะอ่า ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีหมดแล้ว

ทำไมญี่ปุ่นเกาหลีคัดบอลโลก
แชมป์เอเชีย สี่ทีมสุดท้าย
เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย
แล้วฝั่งนี้ก็แย่งกันตะวันออกกลาง
อิรักอิหร่านซาอุ กาตาร์อยู่แค่เนี้ยอ่าครับ
เพราะว่ามาตรฐานก็เป็นระดับโลกแล้ว
ของเรามันยังระดับ จะเอเชียจะอาเซียนยัง
ยังอยู่แค่เนี้ย นะ มันชัดเจนเนี่ย เข้าใจครับกราฟมันยัง สวิงอยู่ อ่ามันพร้อมจะขึ้นขึ้นลงดีตลอด

ก็ซื้อตั๋วไปดูอีกสมัยหนึ่งทีม ชาติไทย แปด แปด

อย่าฟันทงว่าไปได้ไปไม่ได้เดี๋ยวดราม่า

พี่ทำกสิกรไม่มีตัวต่างประเทศแม้แต่ตัวเดียว

แล้วยังได้แชมป์สองทวีปได้อีก
คือเอาแชมป์เอเชียกับแชมป์แอฟริกา เล่นกันอีก เออทำไมเรายังยังล้มอียิปต์ได้อะ เรา อะ ครับ อืม
ก็ไม่ได้เลยคือเรารู้ว่าเราเป็นรองเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราฝึกที่สุดมากที่สุดคืออะไร

แล้วแท็กติกที่เราเล่นคืออะไรลูกโต้กลับ
พอไอ้กองหลังเราเคลียร์บอลโด่งได้เนี่ย
ตกวันสองเนี่ยไอ้เตี้ยไอ้ง้วน
ไอ้มิดฟิลด์ เขาเรียกอะไรลูกเขียดทั้งหลายเนี่ย

สมมุตินะไอ้พานุวัฒน์ยินผันแค่นี้แล้ว ก็ลากกระจายเลย อ่า ครับ

หาจังหวะยิงหรือผ่านหรือ cut back
สุดท้ายคือเราเข้าใจหนึ่งบริบทฟุตบอลไทยสองเราเข้าใจเด็ก
แล้วเราถึงจะรู้ว่าวิธีการอะไรที่เหมาะสมกับความเป็นเรา

วันนี้เนี่ยในมุมมองอาจารย์หลังคือเราจะครองบอลได้ไม่ผิด
เราจะเล่นบิวอัพอะไรได้ไม่ผิดแต่เราต้องรู้ตัวเองว่าเมื่อเราไปเจอกับทีมระดับนี้

อ่าฉะนั้น มันต้องมีเวลาไง เตรียม ทีมเพราะฉะนั้นสิ่ง

นี่แหละนี่แหละคือแท็กติกแหละ

แฟนบอลบอกว่าเฮ้ยชาติอื่นเขาเก็บตัว
ตามไปทินฟีฟ่าเจ็ดวันเลย

ในเมื่อทักษะอะไรเราเป็นรองเขาเราก็ต้องเผื่อเวลาของเราเอง
นั่นคือหนึ่งประเด็นถ้ามีเวลาเตรียมทีม

ที่อาจารย์พูดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พอโตขึ้นมา

ส่งต่อน้องๆมาเยอะนะ อย่างรุ่นนี้พอบอกว่าถูก
มีอุ้มมีเจเดี๋ยวที่ที่ถือว่าเป็น
สามสิบกว่าแต่วันนี้มุ้ย

วันนี้ยังเป็นกองหน้าตัวหลักทีมชาติเกิดอะไรขึ้นครับ

ปิยพงศ์ก็ยี่สิบแปดสิบเก้าตอนนั้นอะมันมีแววแล้ว

เพราะว่าบอลลีกเราอะมันยังไม่ได้แข่งแล้วเด็ก เด็กสิบ่ แปดกับทีมชาติชุดใหญ่ มัน เด็กเส้นอย่างเดียว ถูกมองกันแน่นอนใช ถูกถูกยัง เหนื่อย ถูก
อ่าแล้วก็มาพี่หอยก็ไอโก้ขึ้นมา ไอโก้ แบบได้ลูกมหัศจรรย์ลูกเดียวอะแล้วดังเป็น พลุแตกเลยอ่าแล้ว ก็สร้างจนกระทั่งมันก็มั่นใจจนมันเก่งอะ อ่าใช่ไหม อ่า ใช่ ซีเกมแล้วนะอ่า ครับ
ถ้าจะไปบอลโลกเนี่ยผมว่าอาจารย์เห็นด้วยแน่นอนเยาวชนโลกเราต้องไปก่อน ต้องไป ต้อง
อันนี้เราพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยสิบ เจ็ดแล้วก็ขึ้นมาสิบเก้า แล้วก็ยูยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสาม นี่คือสี่ สี่ step เนี่ย คุณขาดไม่ได้เลย ยังไม่ต้องพูดถึงชุดใหญ่นะถ้าคุณไม่มีสี่ step นี้นะชุดใหญ่คุณก็ตาย อ่า ครับ เราขาดช่วงไปนานมากนะครับ
เพราะตอนนี้ชุดใหญ่ว่าเอาพูดตรงๆนะชุดใหญ่เรา กินบุญจากสโมสร เราดึง ตัวเข้าไปได้ หมดอ่าแต่ ถ้าเราสร้างในตรงเนี้ยเด็กพวกนี้ มันเข้าโครงสร้างสโมสร มันยิ่งแข็งอ่า อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกถูกต้อง
ใช่ไหม แข็งแล้วมันมีประสบการณ์เลยเดี๋ยวนี้
เราสำเร็จในอาเซียนเยอะกว่าในช่วงนี้ เรายังไปเอเชียเราถูกต้อง

งั้นย้อนมาตอนนี้ในอาเซียน ขี่ๆแล้วบางทีดูแล้วจะเริ่มเป็นรองเขานิดนึงแล้วอาจารย์คิดว่ามันมันจะกลับมายังไงกับฟุตบอลเยาวชนเรา
ผมผมไม่อยากให้ใช้คำว่ามองผ่าน มันมองผ่านไม่ได้
เนี่ยผมจะถามพอดีว่าแฟนบอลมีประเด็นแล้วแขกรับเชิญไม่ใช่เป็นแค่อาจารย์คนเดียวเวลาใครมาที่เป็นคนฟุตบอลจะถาม
ลอด ไม่รู้ว่าเขาเขามองคนฟุตบอลน่ะจะมองต่างเหมือนกันเขาบอกว่ากูจะก้าวข้ามอาเซียนได้ไง อาจารย์คิดเห็นเรื่องนี้ยังไง คือมันเป็นบันได
จากไอ้ตรงเนี้ยมันจะห่างระหว่าง สิบเก้า กับ ยี่สิบสาม มันตั้ง สี่ ปีเพราะ

คือแต่ต้องเข้าร่วมโดยมีคุณภาพคือ

นักกีฬาชุดสองอะไรไม่จำเป็นทำได้
เราเตรียมเลยเตรียมสำหรับที่ขึ้นไปสู่ชุดใหญ่
ครับ หัวใจที่ขึ้นไปสู่มันเป็นห้องหนึ่งอะถ้าเราแบ่งหัวใจเป็นสี่ห้องนะครับ
นี่คือห้องหนึ่งสิบเก้า นี่คือห้องหนึ่ง ยู ยี่สิบสาม นี่คือห้องหนึ่งแล้วก็มาชุดใหญ่ ใช่
ขาดห้องใดห้องหนึ่งไม่ได้ จริงๆเราต้องไปตั้งต้นตั้งแต่เริ่มต้นใหม่
ตอนเราไป สิบหก สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์โลก ถูกต้อง ถูกต้อง จุดหนึ่งที่ส่วนตัวผมมอง
มันไม่ใช่เพิ่งยุคนี้นะทุกยุคที่ผ่านมา แรกๆเนี่ยเราบอกเลยความสามารถ ใช่ใช่ผมเข้าใจ
เฉพาะตัวนักบอลเราดีมาก ถูกไหมไม่มีระบบเลย ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเล่นกัน
แต่มันก็ได้แชมป์ได้อะไรตามสภาพมัน ปัจจุบันเนี้ยเราระบบดีมาก
เอาโค้ชแต่ละประเทศเอา พูดง่ายจ้างมาอย่างดีเลย
เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยผมยังเห็นอยากเห็นอนาคตนะ ทำยังไงจะให้มันไปได้
ก่อนที่จะเอาระบบใส่เนี่ย ความสามารถเฉพาะตัวต้องเหนือ ก่อนพื้นฐาน
ถูกต้อง ถ้าความสามารถเฉพาะตัวดีเนี่ยเจ นักฟุตบอลมันเล่นระบบไหนก็ได้ เข้าใจ

หรือซื้อว่าว่าเจเล่นระบบนี้เก่ง ถูกไหม ความสามารถเฉพาะตัวก่อน อันดับหนึ่งแล้วเข้าใจมันต้องมาแบบ
โอเคเราขาดไอ้ตรงนี้นะไอ้คนที่จะมาต่อระบบนี้ให้เรานะ
ความสามารถเฉพาะตัวกับระบบวิธีการเล่นของมันซื้อเลย ครับ
ก็สรุปปิดท้ายง่ายว่าการสร้างเยาวชนสุดท้ายนะ ทุกประเทศหรือที่ไหนก็ตาม ใช่
บริบทบ้านเรามันชัดเจนคือเด็กเราพื้นฐานมันมันชอบเล่นบอลโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัว
ฉะนั้นคือถ้าคุณสร้างตั้งแต่พื้นฐานคือสร้างพื้นฐานคือให้เด็กมันฐานแน่นก่อน
เลี้ยงส่งมงยิงนั่นเสร็จปุ๊บ อ่าพอเสร็จปุ๊บพอไปขึ้นในระดับที่มันเริ่มหวังผล control
เอาระบบใส่ ปุ๊บเนี่ยมันพร้อม อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอาระบบใส่ อันนี้ สายถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แต่เด็กคุณพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กไม่ดี ก็เละอยู่ดี
ถ้าความสามารถเฉพาะตัวไม่ดีเนี่ย คุณจบแล้วคุณขึ้นไปเล่นอีกระดับไม่ได้
ความเป็นอาชีพกับความเป็นเลิศในอนาคตอะ ใช่ อ้าว
ไม่ว่าจะเป็นเทนนิสวอลเลย์บอลหรืออะไรก็แล้วแต่

พี่ถามเจว่าไอ้ บอลอาชีพหรือพวกที่ฟิตเนสกันทั้งหลายเนี่ย
สัปดาห์สองเดือนสาม เดือนฟิตเนสมันก็ไปงั้นพร้อมแล้ว อะ ใช่
แต่ไอ้เทคนิคเนี่ยสามสัปดาห์สี่สัปดาห์แปดสัปดาห์ได้ไหม
ทุกวันนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลที่มาเนี่ยยังต้องมาซ้อมเทคนิคเลยเห็นป่ะ
ครับ ใช่ใช่ ก็ยังซ้อม มันหัวใจเลยคือเทคนิค
ผมเห็นเขาpre-season เนี่ย เขาเป็น session เป็นเป็นด่านเลยนะ ความสามารถเฉพาะ ตัว
เหมือนเหมือนที่ผมไปดูเนี่ยพวกโค้ชญี่ปุ่นที่เขาเข้ามาทำไทยลีกเนี่ยเขามาครั้งแรกเขาบอกเลยว่า
สัปดาห์แรกเขาไม่ทำอะไรเลยครับอาจารย์ หลังเขาตั้งกรวยแล้วก็ทำฐานถูก
พวกมุ้ยพวกนักบอลบอกว่าอันนี้คือเคยฝึกตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่เขามาทำกับเด็กอายุบางคนสามสิบกว่ายี่สิบกว่าเพราะบอกว่าประเทศไทยเราอะข้ามเรื่องนี้ไปไกลมากจนต้องกลับมา

คนเนี่ยที่มีองค์ความรู้มีความตั้งใจที่เข้ามาช่วยกันบริหารจัดการเนี่ยแต่เราก็ต้องถอดบทเรียนอยู่เรื่อยๆ
ระยะสั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ ระยะกลางจะทำยังไง และระยะยาว เพราะฉะนั้นที่เราคุยกันมาเนี่ยตั้งแต่อดีตเราจะเห็นเลย ปัจจุบันล่ะ ครับ
ตอนนี้เรากำลังมองอนาคตแล้ว ถ้าอดีตกับปัจจุบันมันยังไม่ไปไหนเนี่ย
ก็เคยไปมาแล้ว พี่ก็เคยไปมาแล้วปีเตอร์วิทก็เคยไปมาแล้ว เอ้า จะกลับมาที่เดิมเหรอไม่ต่อ สองหกเหรอ
เพื่อ ให้ได้แปดทีม มันเป็นไปได้ อืมครับ